ไปดูกับคุณแม่ท่านหนึ่งดีกว่า
สวยออร่ามากไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
แล้วบอกเลยว่าเป็นแม่ลูกหนึ่งที่แบบว่า

น่าจะได้เห็นความน่ารักน่าชังของน้องกวินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนค่ะ
ริต้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยตอนนี้พัฒนาการดีมาก
พูดเก่งสอนอะไรก็จดจำได้หมด
แล้วก็ที่สำคัญเรียนรู้ตามผู้ใหญ่ด้วยค่ะ

คุณแม่ชอบลงน้องกวินทำอะไร

ตรงนั้นสกปรกหรือเปล่าตรงนี้สกปรกหรือเปล่า
เช็ดเก่งมากเป็นหนูน้อยเจ้าระเบียบ
คุณดูสิไม้กวาดโตกว่าตัวแล้วอะ
นอกจากนี้ค่ะพี่ริต้าก็พูดถึงโมเมนต์ที่ไปต่างประเทศ

สามีเนี่ยคุณกรนโรงเดชไปทำงาน
ก็เลยถือโอกาสกระเตงลูกกระเตงเมีย

พูดเก่งค่ะก็เป็นความสุขของคุณแม่มาก

เขารักความสะอาดแล้วก็การเป็นระเบียบมาก
คือชอบจัดเรียงของต้องเรียงให้เท่ากัน
น่าจะเหมือนพี่กรมากกว่า
พี่กรจะเป็นคนแบบเป๊ะมาก
เป็นช่วงโอกาสที่คุณกรต้องไปทำงานอยู่แล้ว

แล้วตัวลิต้าก็เลยพาลูกไปเที่ยวด้วย
ไปเที่ยวแวร์ซายไปชมธรรมชาติ น่ารักมากเลยนะคะ อยากจะมีครอบครัวที่แบบว่า เฮ้ยแบบพาไปเที่ยวแวร์ซายอะไรเงี้ย แวร์ซายปารีส Do you know Paris? แวร์ซายคือตรงไหนอะ โอเค ฝ่าน้ำท่วมแยกลาดพร้าวให้ได้ก่อนก่อนจะ